จากผู้ที่มีตำแหน่งสูงสุดในแวดวงศรีกากีนะครับ
นั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการในช่วงปี สองพันห้าร้อย
ในวันนี้หมวกใบใหม่ที่กำลังหยิบมาและกำลังสวม
ก็คือการนั่งเก้าอี้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
คนล่าสุดเราไปติดตามประวัติและความน่าสนใจของบิ๊กอ๊อด

คม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น สิบห้า ก่อนศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบเอ็ด
และจบปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ปริญญโทรัฐศาสตร์การเมืองมหาวิทยาลัยปูนาจากประเทศอินเดีย
และปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต
สาขาการบริหารงานยุติธรรมและสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต
ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางพจมานพุ่มพันธ์ม่วงมีบุธิดาสองคน
คือนางสาวชมกมลพุ่มพันธ์ม่วงและร้อยตำรวจโทรัชตะพุ่มพันธ์ม่วง
ผลตำรวจเอกสมยศขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบของประเทศ
เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน
หลังเกษียณอายุราชการพลตำรวจเอกสมยศได้รับการทาบทามจากพลตำรวจโทพิสันจุนดิลก
ให้มาลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จากนั้นในวันที่ สอง ธันวาคมปีที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกสมยศได้เปิดตัวลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมอย่างเต็มตัว
พร้อมชูนโยบายแฟร์สี่ข้อ
คือแฟนในเรื่องการบริหารสมาคมองค์กรต้องมีความโปร่งใสเป็นธรรม
แต่เรื่องการใช้จ่ายที่ต้องมีการตรวจสอบ รับรู้ว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ เป็นอย่างไร
แต่ในเรื่องการตัดสินที่เน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพผู้ตัดสิน
และเสริมสร้างจริยธรรมวิชาชีพผู้ตัดสินควบคู่กับการสร้างรายได้
และสุดท้ายแฟร์ในเรื่องสิทธิประโยชน์
พร้อมทั้งสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม
ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่ สิบเจ็ด
ซึ่งถือเป็นนายตำรวจคนที่สามที่ดำรงตำแหน่งนี้
หลังจากพลตำรวจตรีต่อศักดิ์ยมนาค เคยดำรงตำแหน่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
และพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
นอกจากนี้ยังถือเป็นนายกสมาคมฟุตบอลที่มาจากสายตำรวจอีกครั้งในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี